ตกปลากับเพื่อนสุดท้ายหายไป
ไปพบว่ากลายเป็นศพอยู่ใต้บ่อน้ำ
แล้วก็มีร่องรอยการถูกยิงที่หน้าท้อง
สงสัยว่าเพื่อนนั้นจะเป็นคนฆาตกรรมครับ

ที่ผ่านมาตำรวจสพเชียงกรมจังหวัดเลยรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยการถูกยิงในสระน้ำ
อยู่ที่สวนยางพารานะครับนะฮะผู้เสียชีวิตเองก็อยู่ที่บริเวณท้ายหมู่บ้านชมเจริญ
ตำบลชมเจริญอำเภอปากชมทราบชื่อคือนาย คาทายุทธยุทธวิธีนะฮะอายุยี่สิบหกปี
สภาพศพเนี่ยสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาลกางเกงบอลสีดำขาสั้นครับ
แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณหน้าท้องหนึ่งนัดเสียชีวิตมา หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
ที่เกิดเหตุไปพบเสื้อผ้ามีกระเป๋าเงินด้วยอุปกรณ์การทำอาหารของผู้ตายอยู่ที่ริมสระน้ำ
แล้วพบร่องรอยการต่อสู้ทางครอบครัวจึงตัดสินใจ
แล้วก็ยังคงติดใจเรื่องของสาเหตุการตายว่าจะถูกฆาตกรรมหรือไม่
นายบุญสูงดงรักศรีอายุหกสิบเก้าปีซึ่งเป็นตาของผู้ตาย
ก็พาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุและตั้งข้อสงสัยว่า
ริมสะน้ำเนี่ยไปพบร่องรอยคล้ายมีการต่อสู้เพราะว่าย่ามันล้มถูกทับแล้วก็ถูกเหยียบ
แล้วก็มีบอกกระสุนตกอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงด้วยแต่ว่าไม่พบปืน
สงสัยว่าหลานเขานั้นถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
ถลายลงไปนั้นต่อนั้นมีการต่อสู้กัน มันมีการต่อสู้กันอย่างสุดฤทธิ์เลยนะ
นัดกันจริงนัดกันวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ริมสระน้ำก็พาไปตกปลาแล้วก็ดื่มเหล้านี่แหละครับ
จนตกเย็นก็กลับบ้านก่อนกระทั่งสามทุ่มไม่เห็นผู้ตายตามกลับไปบ้านก็เลยออกไปตามหาแต่ก็ไม่เจอ
พบเพียงปืนปากกาขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกของผู้ตายตกอยู่
แล้วก็มีเสื้อแขนยาวลายพรางทหารแล้วก็กระเป๋าเงินก็ตกอยู่ก็เลยเอาเสื้อห่อปืนปากกา
แล้วก็ไปวางเอาไว้ที่กระท่อมที่ห่างออกไปสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตร
ทีนี้ทางด้านของแม่ของผู้ตายครับนางสาวสุมิตรดมรักษีเนี่ยบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อตามคำให้การของเพื่อนแน่นอนเพราะว่าวันที่พบศพเนี่ยเสื้อลูกชายไม่ได้ห่อปืนปากกาเอาไว้เลยแต่พาดอยู่ที่กระท่อมซึ่งไม่ตรงกับคำให้การของเพื่อน นะฮะแล้วก็ไม่พบปืนด้วยกระทั่งตำรวจสอบสวนจึงพบว่านำปืนไปซ่อน
ไว้ที่บ้านญาติแต่ได้เก็บ โทรศัพท์มือถือของผู้ตายไว้ด้วย
สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายจะทำปืนลั่นหรือว่าถูกยิงกันแน่
ก็เลยต้องส่งศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
อะไรเอาเสื้อห่อปืนปากกาไว้มาวางไว้ที่เถียงมันไม่ใช่อย่างนั้น
ที่แม่แม่ไปก็ยังมันเห็นมันพาดไว้ที่เราอยู่เลย
แล้วตาตาก็ไปก่อนมันก็พลาดอยู่อย่างนั้น
จะพูดกี่ครั้งมันก็อยู่ในสภาพอย่างนั้น
โทรศัพท์ก็อยู่กับเขาพอแม่จะกลับ
พอถามอะไรเสร็จแล้วถามทุกอย่างเขาแล้ว
เราก็เริ่มคิดแล้วล่ะพ่อเล่าให้ฟังว่า
ปืนเอาไปฝากเอามาแล้วมันไม่ใช่ของเขา
มันไม่ใช่กระบอกนี้ว่าไอเดียมันไม่มีหรอก
เนี่ยสิ่งที่เห็นกับคำให้การของเพื่อนมันไม่ตรงกัน
ทางด้านของนายนรงกันสาลีเพื่อนของผู้ตาย
แบบนี้เลยเราไปถามนักข่าวไปถามเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปสร้างสะพานกับผู้ตายพร้อมกับคนในหมู่บ้านจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป
ตกเย็นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปพบเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายอีกสองคน
บริเวณกระท่อมที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะฮะจนทราบว่าอ้าวเพื่อนเขาหายตัวไป
แล้วก็ช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งมีคนหนึ่งไปพบเสื้อผ้าและกระเป๋าเงิน
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์ของผู้ตายทิ้งอยู่ริมสระ
คนที่พบก็เลยรีบเก็บเอาไว้กระทั่งมาทราบภายหลังว่าในเดียเนี่ยคนตายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกพิชยุทธ์พุทธศิริวัชรวิทย์นะฮะ
เป็นผู้กำกับการตำรวจภูทรเชียงกรมเองก็บอกว่าตอนนี้
ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้ว่าถูกยิงหรือว่าจมน้ำตาย
ส่วนเพื่อนของผู้ตายทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็สอบปากคำแล้ว
ทั้งหมดให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จึงต้องรอผลการชนสูตรจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใดแต่ว่าเบื้องต้น
มีร่องรอยการถูกยิงด้วยปืนที่ท้องด้วยนะครับ